แล้วก็มาถึงวินาทีที่สำคัญนะครับที่ครอบครัวของแม่พริกจากจังหวัดชนบุรีครับจะสามารถกู้วิกฤตให้เป็นโอกาสคว้าเงินทุนสูงสุดหนึ่งล้านบาทกลับบ้านได้หรือไม่ในวันนี้ขึ้นอยู่กับเฉลยสี่ข้อในครั้งนี้ครับ ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
โชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
เราปรับคำถามเพื่อให้ใกล้กับความสามารถของคนในครอบครัวมากที่สุดนะครับ
เพราะฉะนั้นเอาใจช่วยแล้วก็ช่วยกันสุดตัวเลย

เรามาฟังเฉลยไปพร้อมกันวันนี้อาจจะมีข่าวดีสำหรับครอบครัวของแม่พริกก็ได้ นะครับ
ผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่องเบิ้ลปฐุมราชครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้นะครับ คือ เบิ้ลประทุมราชศักชื่อตัวเองเป็นภาษาอังกฤษไว้ที่ส่วนใดของร่างกาย

ตอบคำถามเรื่องรอยสักของพี่ได้นะครับก็
สัตว์ที่สักอยู่ข้างขวานะครับ ชื่อว่าเบิ้ล
ราชและก็ บี เอฟ ซี นะครับยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องก้านด้วยนะครับหวังว่ามีโอกาสจะเจอพี่ที่คอนเสิร์ตหรือว่ามีเวลาก็สามารถเจอพี่ได้นะครับมีโอกาสเจอกันครับน้องก้านนะครับเป็นกำลังใจให้ครับ น้องก้าน ตอบได้แล้วก็ช่วยเหลือครอบครัวไว้สุดๆสุดความสามารถสุดตัวจริงๆนะครับในวันนี้
รับ ห้าพัน บาท
อย่าเสียเวลาเลยครับตอนนี้มาลุ้นกันต่อเลยครับว่า
ข้อสองจะเป็นยังไงนะครับ
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่อง

ก็คือ ใบหน้าใดคือใบหน้าของหญิงสาวที่อยู่บนปฏิทิน

คุณพ่อนิคมนะครับเลือกตอบตัวเลือกที่สามภาพที่สาม
ซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูก
ถูก

ภาพดาราสาวเกาหลีที่อยู่บนปฏิทินนั้นก็คือ
ลียองเอหรืออียองแอร์นั่นเองนะครับ
ครอบครัวของแม่พริกนะครับตอนนี้ถูกไปสองข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตหนึ่งหมื่นบาท

อย่ารอช้าผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่อง เงินครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้นะครับที่มุมของธนบัตรที่ละลึกฉบับนี้
มีภาพนักสัตว์ใดพิมพ์อยู่

แม่พริกเลือกตอบตัวเลือกที่๓

คำตอบที่ อยากรู้อยากเห็น

ถูก

ที่มุมของธนบัตรฉบับนี้นะครับ
มีภาพนักศัตริย์ปีเถาะพิมพ์อยู่
ซึ่งปีเถาะเป็นปีนักศัตริย์ที่
พระบาทสมเด็จพระปรมิน
มหาภูมิพลอดุลยเดช

มาลุ้นกันต่อเลยนะครับว่าจะสามารถ

ผมจะเลือกเฉลยจากเรื่อง

และโจทย์สำหรับเรื่องนี้ก็คือ

ทำได้หรือไม่ได้

ได้ได้ได้ได้
ได้ ได้

กำหนดระยะเวลาไว้ว่าสองนาทีครึ่ง
ผมคิดว่าตอนแรกมีสิทธิ์ที่จะทำได้สำเร็จ

แกะแล้วเนี่ยมันเสียมันเสียแล้วน้องแก้วก็เปลี่ยนอีก
ซึ่งเราเอาใจลุ้นนะครับว่าค่อยไปก่อนเรื่อยนะฮะ
เวลาที่น้องแก้วทำได้นะครับที่เราจับมาตั้งแต่เริ่มจับเวลานะครับ
จนสิ้นสุดการปอกไข่สี่ฟองนั้นนะครับ
อยู่ในเวลาสองนาทีสามสิบสี่วินาทีครับ
วันนี้นะครับครอบครัวของแม่พริกจากจังหวัดชนบุรี
ได้รับทุนไปต่อชีวิตทั้งหมด

ไปต่อลมหายใจตรงช่วงไหนก่อน

ก็คงจะเป็นต้องเก็บไว้ให้โดก่อนค่ะ ก็

น้องต้องเข้าโรงพยาบาลได้รับการรักษา

เพราะว่าตอนนี้ครอบครัวอย่างที่บอก

ผมเชื่อว่ากำลังใจดี

ไปถึงบ้านของแม่พิษก็ได้
ขอให้เจอแต่สิ่งที่ดีนะครับ

คุณผู้ชมครับยังจำครอบครัวของย่าแก้ว

ต้องอยู่ในบ้านที่สุดโทรมตามการเวลา

แก้วและทุกคนในบ้านในครอบครัวนี้

บ้านหลังนี้ปลูกมาสิบกว่าปีแล้ว

ทำงานเหนื่อยมากว่าจะได้บ้านเป็นหลังนี้
ฝาเผลอมันก็ผูพังหมดแล้ว

เวลาเดินมันก็ยวบยวบยวบ

ขาเขอถลอกปอกแปลกหมด
น้องอดทนก็เล่นกับเผลอมันก็ตก

ที่จังหวัดพิจิตรเพื่อลงพื้นที่

ซึ่งได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีจากครอบครัว

เผยถึงความสุขและความปลื้มปริ่มดีใจ
จะได้เข้ามาปรับเปลี่ยนบ้านหลังนี้

เจาะช่องลมเลยว่าเจาะก๊อปปี้จากข้างบนเขาอะ
เรื่องแรกก็คือเป็นเรื่องของการอยู่อาศัยของคุณย่ากับคุณปู่
เน้นไปเรื่องของพื้นนะคะที่มีระนาบเดียวกันไม่ต้องขึ้นลงหลายชั้น
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยเราคงจะมองไปเรื่องของน้องอดทนนะคะ
น้องอดทนเนี่ยมีปอดข้างเดียวนะคะซึ่งทำให้เขาเนี่ยมีภาวะเกี่ยวกับการหายใจที่ไม่ดี
เราก็คงจะเน้นในเรื่องของระบบลมธรรมชาตินะคะที่จะใช้ภายในบ้าน
ขอบคุณค่ะคุณอะไร
ขอบคุณคุณาลัยที่มาสร้างบ้านให้คุณย่าแก้ว
จะได้ไม่ลำบากสักทีนึงขอบคุณมากมากนะจ๊ะ
ทางคุณอะไรก็มุ่งมั่นที่จะเข้ามาทำบ้านให้เรียบร้อย
และสิ่งที่เราพยายามทำนะคะก็คือเราจะต่อยอดให้พื้นที่แห่งนี้
เป็นพื้นที่แห่งความสุขที่ยั่งยืนอย่างแท้จริงด้วยค่ะ
และเมื่อทางคุณอาลัยสร้างบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ผมจะนำภาพมาให้คุณผู้ชมได้ชมกัน
และได้ยินดีไปพร้อมกับครอบครัวของย่าแก้วพร้อมกันนะครับ
พบกับผมและคำถามสี่ข้อ
เงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
เวลาทุ่มสิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองในเกมต่อชีวิต
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ

แล้วแต่ ให้คนอื่นกินได้ไหม

น้อง
ใจน้องเห็นด้วยถูกใจเห็นไหม
สวัสดีครับ